ไปต่อแล้วกันคุณผู้ชมกับเรื่องราวของอุบัติเหตุเนี่ย
พูดถึงว่าเวลาเราลื่นล้ม

จริงแต่บางทีเราก็ยังสามารถพยุงเอาตัวเองลุกขึ้นมาได้ใช่ไหม
แต่น้องตัวนี้สิคะคุณผู้ชมล้มแล้วใครจะช่วย

เสียแรดเลยเสียสภาพแรดเลยอย่างนี้โอ้ตายตาย

นั่นน่ะสิเพราะว่าอีกตัวหนึ่งก็เอาตัวเองจะรอดหรือเปล่า

มันเป็นทางลาดชันไงคุณผู้ชม

หงายท้องขาชี้ฟ้า

น้องก็ตัวอ้วนกลมแล้วไงมันก็ลุกลำบาก
แล้วมันก็เป็นพื้นที่ลื่น

โอ้ยตายแล้วทุกวันนี้น้องเป็นยังไงบ้างยังไม่รู้เลย

โอ้ชี้ฟ้าอย่างนี้ไม่ไหวไม่ไหว